ไม่เข้าใครออกใครจริงนะคะ
เพราะว่าแม้ว่าแม่ลูกเป็นสายเลือดเดียวกัน
ก็ยังขัดแย้งกันเรื่องของผลประโยชน์

กรณีนี้เขาบอกว่าเขาประกาศเลยนะ

เป็นภรรยาของคุณตาซาเล้งจำกันได้ไหม
ประกาศเลยนะบอกว่าไม่เผาผีคุณเจี๊ยบ

ก็เพราะว่ามีการแย่งเรื่องของเงินที่ได้รับบริจาคมา

ให้เป็นเงินสงเคราะห์มาจำนวนหนึ่ง

แล้วกระทั่งคุณตาเสียชีวิตในเวลาต่อมา

ส่วนที่สามได้มาจากกรณีแหม่มเพจโพดำ
เข้าไปเรียรัยจากประชาชนจากชาวเน็ต

เพราะว่าลูกสาวต้องการที่จะเอาเงินสามส่วนไปใช้จ่าย
แต่คุณยายบอกว่าขอเถอะขอฉันหน่อยได้ไหม
จนกระทั่งเป็นความกัน
เพราะว่าคุณยายฉลวยขึ้นโรงพักสองครั้งแล้ว
ครั้งแรกขึ้นโรงพักวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
ไปแจ้งความบอกว่าสมุดบัญชีธนาคารหาย
ว่าลูกสาวก็คือคุณเจี๊ยบน่าจะเป็นคนเอาไป
รวมถึงแจ้งความบอกว่าแหวนก็หาย
จนกระทั่งนี่เลยวันที่ สิบแปด พฤษภาคม
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาขึ้นโรงพักเป็นครั้งที่สองนะคะ
ไปแจ้งความบอกว่าถูกลูกสาวแท้ก็คือคุณเจี๊ยบ

ทำร้ายร่างกายเพียงเพราะต้องการขอเงินจากคุณยายฉลวย
จริตเอกเงินสองหมื่นบาท
แต่คุณยายไม่ให้บอกว่าเงินจำนวนนี้ต้องจ่ายคนงาน
เพื่อที่จะไปสร้างรั้ว
เพราะว่าตอนนี้คุณยายย้ายไปแล้วใช่ไหมคะ
ไปอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ผู้หญิงเสื้อสีขาวคนนี้ก็คือคุณวัชรีดวงใส
นักข่าวของเราผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนี่แหละค่ะ
ก็ลงพื้นที่ไปเห็นคุณยายสภาพแบบนี้
ที่ถูถูนั่นคืออะไร
ที่ถูนั่นก็คือร่องรอยเสียหายบนพื้น

หลังจากที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เขาลงพื้นที่ไปพร้อมกับตำรวจนะ
ก็มาช่วยไกล่เกลี่ยจนกระทั่งได้ข้อสรุปว่า
คุณเจี๊ยบต้องย้ายออกจากบ้าน
แล้วระหว่างที่คุณเจี๊ยบเขาย้ายออกจากบ้านเนี่ยนะคุณผู้ชม
เขาลากตู้ออกไปด้วยลากแบบไม่ยกเลยนะ
เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้พื้นบ้านเป็นรอย
คุณยายก็เลยบอกคุณวัชรีผู้สื่อข่าว
ว่ายายก็ต้องมานั่งขัดนั่งถูแบบนี้
ส่วนทีวีอันนี้มีไว้ให้ดูต่างหน้า
มีไว้ก็ไม่สามารถเปิดดูได้ถามว่าเพราะอะไร
ก็เพราะว่ากล่องสัญญาคุณเจี๊ยบเขาก็เอาไปด้วย
นี่ต้องบอกแบบนี้ว่าที่คุณเจี๊ยบมาขนของเนี่ย
ขนไปหมดทุกอย่างที่ที่เป็นของเขาหรือว่า
ส่วนนี้ค่ะส่วนนี้เห็นไหม
ว่างเปล่าแบบนี้มีแต่ตู้เปล่า
แต่ว่าของข้างในเนี่ยของกินทุกอย่างเนี่ยคุณเจี๊ยบเขาก็เอาไปด้วย

ข้าวคงข้าวสารก็เอาไปหมดเลย
ตอนนี้คุณวัชรีรายงานแบบนี้บอกว่า
คุณยายฉลวยอยู่กับลูกชายคนโตก็คือ
คุณประพฤติมณีพันธ์หรือว่าคุณไก่
มาอยู่เป็นเพื่อนตั้งแต่เมื่อวานซืนแล้วนะ
ส่วนลูกสาวก็คือคุณเจี๊ยบไม่ได้ติดต่อมาเลย
ส่วนทองที่หายไปตอนนี้ก็ยังไม่ได้คืน
คุณยายฉลวยคุณผู้ชมสาบแช่งเลยนะบอกว่า
หากไม่นำทองมาคืนขอให้คนที่เอาไป
มีอันเป็นไปเอาฟังเสียงคุณยายกันหน่อยค่ะ
อะไรต่ออะไรมันขนไปหมดเลยของแช่ตู้เย็นนี่มันเลอะหมดเลยมันนั่งเช็ดเพิ่งล้างเลยมันใส่ไว้
ไปมาเอาตอนคืนข้าวสารนี่มันก็เยอะเลยนะตอนมันอยู่นะ
ลูกอะไรใช้ไม่ได้มันก็ไปตอนคืนไม่ไม่ว่าหรอกไปเถอะ
แต่ของที่หายถ้าไม่เจอนะตำรวจจะดำเนินคดีให้
ไม่เป็นไรไม่เจอฉันก็ทำทานไป

ใครเอาไปขอให้มันเป็นไปต่างนานนี่
พระอยู่ข้างบนฉันแช่งเลยใครก็แล้วแต่
ฉันแม่อนุโลมให้ของฉันทำด้วยพัดลำแรง

นั่นแหละที่แรกมันบอกว่าไม่ให้พูดไม่พูดเดี๋ยว
เดี๋ยวก็เจอบ้างอย่างนี้เห็นไหม

มันไม่รักเราอะแล้วเราจะไปรักทำไมอะ

เอาไปหมดทุก เอาไปหมดทุกอย่างเลย
มันดึงหนี้แล้วก็ตังค์อยู่ในกระเป๋าเจ็ดร้อยมันก็

มุสาแล้วแช่งมาด้วยค่ะท่านเป็นไปไปรถท่านเป็นไปเลยฉันไม่เอาแล้วลูกแบบ
ของก็มีเราก็ซื้อมาไว้
แม่กินง่ายไข่ต้มใบแม่ก็กินได้แล้ว
แกงถุงแม่ก็กินได้แม่ไม่กินอะไรยาก
แต่แก๊สมันเอาไปไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ซื้อใหม่ได้

อะไรบ้างที่แกเอาไปเมื่อวาน ไปทุกอย่างน่ะเยอะ
เต็มเลยแบบแม่ไว้ไม่เกะกะ ไม่ชอบ
มันดูลกไปหมดอะไรต่ออะไร
เนี่ยมันยกไปกระดงกระดานเป็นรอยหมดเลยเนี่ย
โอ้โห ไม่เป็นไรแล้วลูกแม่
ลำบากมาเยอะแล้วลูกชีวิตแม่อยู่กับพ่อแม่ก็ทำนา
ไปแต่งงานทีแรกแม่ก็ขายน้ำถ้วย
แม่ก็ยังอยู่ได้บ้านก็เช่าที่ข่าว
เตาแก๊สก็เอาไปข้าวสารก็เอาไปของในตู้เย็นก็เอาไป
ไอ้เปรย์ผูกใต้ถุนบ้านยังเอาไปแกะไปหมดเมื่อวานกระถางต้นไม้ก็เอาไปคุณผู้
ก็อย่างที่ดิฉันบอกไปนะคะทีนี้มันมีอยู่ช่วงหนึ่งคุณผู้ชมที่บอกว่า
ทองเนี่ยคือก่อนหน้านี้เนี่ยย้อนกลับไปผู้สื่อข่าวของเราคุณกิติศักดิ์เนี่ย
ลงไปพูดคุยกับคุณยายฉลวยใช่ไหมคะอืม
แล้วมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คุณยายบอกว่าทองเนี่ยเจอแล้ว
แล้วตอนที่ผู้สื่อข่าวเราสัมภาษณ์เนี่ยคือคุณเจี๊ยบตอนนั้นนั่งอยู่ด้วย
เอ้าแล้วคุณยายมาบอกว่าไม่เจออีกแล้วมันคืออะไรกันแน่
ทีนี้เนี่ยคุณยายก็ชี้แจงเรื่องนี้ด้วยนะ บอกว่าตอนนั้นที่คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราไปถามเนี่ย
ก็เพราะว่าคุณเจี๊ยบเขานั่งอยู่ด้วยก็กำกับบทอยู่นี่น้ำท่วมปากก็เลยพูดไม่ได้
แต่ตอนนี้ยืนยันนะคะว่าแหวนทองที่หายไปเนี่ยตอนนี้ยังไม่เจอยังไม่เจอนะคะ
ส่วนถามว่าคุณเจี๊ยบย้ายออกไปแล้วย้ายไปอยู่ไหนตอนนี้ไปอยู่บ้านญาติก็คือคุณป้า
ซึ่งก็อยู่ใกล้กันนั่นแหละเขาบอกว่าคุณยายบอกว่าหากวันไหนถูกเขาไล่กลับมาเงินหมดก็กลับมาอยู่
ดูเหมือนเดิมแต่ต้องนำทรัพย์สินที่เอาไปเนี่ยเอามาคืนทั้งทองทั้งเงินทั้งสมุดบัญชีอันนี้ต้องนำมาคืน
คุณยายนะบอกว่าถ้าไม่มาคืนเนี่ยไม่ต้องมายืนยันหนักแน่นเลยนะบอกว่า
ครั้งนี้เนี่ยไม่เอาแล้วพอแล้วจบแล้วฉันเจ็บช้ำน้ำใจไม่ต้องมาเผาผีกันค่ะ
ผู้โรงพักมันหกเงินสองหมื่นไปซื้อทองสร้อยข้อมือ
ที่แรกมันบอกจะโทรไปใช้อาเรือน ทำไปทำมาเมื่อวานนี้โรงพักบอกซื้อทอง
มันพูดกลับไปกลับมา มันไม่นึกหรอกว่าแม่เลี้ยงมา
แต่ไม่เป็นไรหรอกเมื่อสมซามมาเราจะรับเลี้ยงไว้
ตราบใดที่สงสารจะรับเลี้ยงไว้ไม่ทิ้งตราบใดที่แม่อยู่
ตอนนี้แม่ไม่เอาแล้ว ปล่อยมันไปตามภาษาของมันอะมันรวยตอนนี้มันยังรวยอยู่

ไม่เอาแล้ว มันทำกับเราได้

ถ้าโหดก็โหดมันถ้าดีก็ดี
ก็คือถ้าถ้าสมภารกลับมาไม่มีตังค์ก็จะ

ถ้าส้มตำกลับมาเมื่อไหร่ก็จะมาให้อยู่
ถ้าของที่จะไปไม่มีมาเลย

อ๋อก็คือของที่เอาไปทั้งหมดถ้ากลับมาแล้วมีของอยู่

เพราะว่าเราต้องการให้ลูกเราอยู่ดีมีดี

ถ้าไม่มีพ่อแม่มันก็ไม่มีแบบนี้บอกแค่นั้น

แช่งไปเลยถ้าไม่โกรธถ้าไม่เอาของมาคืนหรือถ้าไม่ได้

ถ้าทองชิ้นนี้ไม่ได้แช่งไปตลอดเลย
แล้วเราก็ตัดขาดกันเลยไม่ต้องมาเผาเลย
เลือดก้อนหนึ่งไม่เป็นไรเลี้ยงหมาดีกว่า
นี่ค่ะคุณผู้ชมทองที่ว่าก็คือแหวนทอง
ที่คุณยายคาดว่าคุณเจี๊ยบน่าจะเอาไป

ถ้าเกิดว่าวันไหนคุณเจี๊ยบตังค์หมด
เงินหมดแล้วสมซานกลับมาแต่ตัวเนี่ย
อันนี้ไม่เอาแต่ถ้าเกิดว่าต้องการกลับมา
ของที่เอาไปก็คือสมุดบัญชีธนาคาร

แล้วก็ได้มาจากกระทรวงยุติธรรม
แล้วแหวนทองต้องเอามาคืน
อันนี้จะกลับมากลับมาได้แล้วก็รับเลี้ยงด้วย
คุณยายฉลวยบอกต่อบอกว่าก่อนหน้านี้
ก็มีลักษณะอุปนิสัยลักษณะแบบนี้แหละ
แต่มักจะไปขอเงินคุณพ่อก็คือคุณตาจรูนที่เสียชีวิตไป
แต่หลังจากที่คุณตาเสียชีวิตไป
ก็กลับมาขอเงินคุณยายฉลวยแทน
ตอนนี้ช่างกำลังทำรั้วบ้าน
หากเสร็จแล้วยายฉลวยบอกว่าก็คงอยู่คนเดียวแล้วค่ะ
และจะให้ลูกชายกลับไปทำงานที่ลบบุรี

หากวันไหนสะดวกก็มาหาก็มามา
ก็คือไปมาระหว่างอายุทยากับลบบุรี

ขณะที่นายประพฤติมณีพันธ์หรือว่าคุณไก่

ก็จะอยู่เป็นเพื่อนคุณแม่จนกว่ารั้วจะสร้างเสร็จ
เพราะว่าเป็นห่วงคุณแม่ว่าน้องสาวอาจจะกลับมา
แล้วก็อาจจะมาข่มขู่ขอเงินคุณแม่อีก
คุณไก่บอกว่าแม่ให้แบ่งเงินออกเป็น๓ส่วน
แต่เจี๊ยบเก็บเงินไปหมดเลย
เมื่อมาถึงบ้านเจี๊ยบแบ่งเงินให้เขา
ก็คือคุณไก่เพียงสองหมื่นบาทเท่านั้น
อกนั้นคุณเจี๊ยบเก็บไว้กับตัว

พี่ชายก็คือคุณกายบอกว่าน้องสาวเป็นคนตั้งใจทำงาน

ก็ทำให้เธอนิสัยใจคอเปลี่ยนไป
เพราะจากเคยมีเงินกลับไม่มีเงิน

ตอนนี้เขาเป็นห่วงคุณแม่ก็คือคุณยายฉลวยมาก

แต่ต้องอยู่คนเดียวโดยเฉพาะตอนกลางคืนเนี่ย
คุณแม่บอกว่าอยู่ไม่ได้นะเพราะว่ากลัวผี

เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คิดว่าหลังจากที่เผาคุณพ่อไปแล้ว
น้องสาวอาจจะกลับตัวกลับใจ
แต่ไม่กลับตัวกลับใจ
ไม่ว่าแต่ยังมีพฤติกรรมที่มันหนักขึ้นกว่าเดิมเนี่ยนะคะ
ส่วนกรณีที่น้องสาวไปทำพฤติกรรมก้าวร้าว
เผยแพร่คลิปนี้ออกไปในทางสื่อออนไลน์
เรื่องนี้คุณไก่บอกว่ารู้สึกเสียใจกับพฤติกรรมที่น้องสาวทำลงไป

เป็นคนที่ยื่นมือให้ความช่วยเหลือครอบครัวทั้งสิ้น
แต่ต้องกลับมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
เธอบอกว่าคุณไก่บอกว่าเสียใจนะ

ก็คือความจริงหมดแหละไม่ต้องไปโกรธเขาอะไร

ยิ่งซ้ำยิ่งกว่าเดิมอีก
โอ้โหสุดน้องผมเป็นห่วงแม่
ตรงที่แกนอนคนเดียวไม่ได้ไง

อย่างหนึ่งบางทีแกก็ แย่ก็ดูสภาพเลยนะบางทีในจิตใจบางทีแกก็คิดยังอยากให้มันมาอยู่นี่อยู่
แต่มันมันไม่อยากมาพี่ก็ไม่รู้จะทำไงวะ
พี่ก็อยากให้ใจจริงพี่ก็อยากให้มันมาอยู่นี่
ให้มันมาทำงาน เหมือนกับที่อาเขาฝากให้
มันก็ไม่ทำมันก็ไม่อยากทำมันบอกอย่างเดียวอยากไปอยู่กรุงเทพ

ไอ้แม่มันใจอ่อนอยู่แต่พี่เต้เราพี่เต้เขาก็ต้องมาขอโทษเขาอะ
ต้องมาขอโทษ ทุกคนน่ะอาพี่เต้พี่ติทีมงานที่เขาช่วยๆอะต้องมาขอโทษเขาไม่งั้น
ไม่ได้หรอกถ้าจะมาขอโทษแม่คนเดียวไม่ได้หรอก
เพราะมันทำทุกคนให้เขาวุ่นวายเหนื่อยกับมันไปหมด
แทนที่แบบเขาจะต้องไปทำงานที่อื่นต้องมาทำงานแต่มีอัตราซาเล้งมีอัตราซาเล้งอะใช่ไหมพี่

รู้สึกยังไงบ้างพี่?
รู้สึกว่ามันก็พี่ติเขาเล่าให้ฟังหมดแล้วผม
พี่ก็ยังบอกว่าทำไมพี่ไม่ตบมันสักทีหนึ่งวะไม่มีความผิดหรอก
พี่ติเขาก็บอกว่ามันเป็นนักข่าวทำงานไม่ได้
พี่ก็พูดกับมันจนไม่อยากจะพูดแล้วคุณผมแบบพี่เจอมันพี่ยังไม่อยากจะมองมันเลย
มันเยอะอายุมันเยอะแล้วอะให้มันคิดเอาเอง
เขาชอบบอกว่าทำกับพ่อแม่ยังไงเราก็จะได้แบบนั้นนะอันนี้ก็ต้องรอ